การเมืองกันหน่อยยังคงวุ่นกันอยู่นะครับ
กับการเลือกตั้งที่นครปฐมนะฮะพักอนาคตใหม่
ขอให้กรกตจัดเลือกตั้งเขตหนึ่ง
จังหวัดนครปฐมใหม่ทั้งจังหวัดเพราะว่านับห้าครั้งไม่ตรงกันเลยครับ

แล้วปรากฏว่าผลออกมากรกตประกาศอย่างหนึ่ง

ประกาศห้าครั้งไม่ตรงเลยแม้แต่ครั้งเดียว
นายสามารถนาสกุลภูมิในการการเลือกตั้งจังหวัดนครปฐม
เชิญตัวแทนของสองภาคการเมืองไปร่วมสังเกตการ
แล้วก็ไปฟังการชี้แจง
บอกว่าผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง

เกิดจากที่เจ้าหน้าที่ลงคะแนนในใบบรรยายงานผลคะแนนผิดพลาด

ซึ่งเป็นชุดที่ส่งให้กับกรกตประจำเขต
เพื่อทำการบันทึกคะแนนด้วยคอมพิวเตอร์
ทำให้คะแนนของพักประชาธิปัตย์หายไปหกสิบหกคะแนน

เพราะไปเขียนคะแนนในช่องของพักประชาพิวัฒน์แทน
ส่วนใบคะแนนชุดที่มีการปิดประกาศการกรอกคะแนนถูกต้อง

นั่นหมายความว่าประชาธิปัตย์ชนะไป
พักอนาคตใหม่ออกแถลงการเรียกร้องให้กรกตสั่งให้จัดเลือกตั้งใหม่

ครปฐมไปฟังโฆษกพรรคอนาคตใหม่เขาให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ
ไม่สามารถหาข้อยุติได้จริงๆว่าผลคะแนนครั้งไหนกันแน่
เป็นครั้งที่ถูกต้องแล้วก็ชอบธรรม
ด้วยเหตุนี้มีข้อเท็จจริงหลักฐานปรากฏตามนี้
จึงเป็นเหตุให้พรรคอนาคตใหม่ขอให้กกต.จัดการเลือกตั้งใหม่
ในนครปฐมเขตหนึ่งทั้งเขต
เพื่อให้ได้มาซึ่งผลคะแนนผลการเลือกตั้ง
ที่เป็นที่ยอมรับโปร่งใสเป็นธรรม
แล้วก็แสดงเจตจำนงที่แท้จริงของประชาชนค่ะ
ส่วนนายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ก็ออกมาเรียกร้องให้กรกตนั้นประกาศ

เพื่อเรียกคืนความน่าเชื่อถือกลับมาครับ หน่วยเลือกตั้ง จากจากการประกาศของเราอยากให้ กกต.สร้างความชัดเจนโดยเร็ว เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยความเชื่อถือขององค์กรที่มีความสำคัญซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ตัดสิน อนาคตของตัวที่จะเป็นสสเองเนี่ยนะครับซึ่งมีความสำคัญมากก็อยากจะให้กกต.ได้ ได้ประกาศรับรอง สร้างความชัดเจนให้กับสังคม
เร็วไม่งั้นเขาก็จะมีปัญหาในตัวองค์กรเขาเอง ด้านพรรคพลังประชารัฐหลังจากที่ผู้สมัครสสของพรรคถูกยื่นนะ
ให้กรกตนั้นตรวจสอบกรณีไปถือหุ้นในธุรกิจสื่อ
ซึ่งอาจจะเข้าข่ายขาดคุณสมบัตินะฮะ
ก็มีรายงานว่าแก่นำของพักนำโดยในอุตมะสาวนายน

นายชาญวิทย์วิภูสิริกรรมการบริหารพักนะฮะ
ซึ่งเป็นว่าที่สสกมที่ถูกยืด
นะครับแล้วก็ไม่เพียงแต่นายชาญวิทย์
อาจจะมีกรรมการบริหารพักอีกสองคนด้วย
คือนางสาวธนิการว่าที่สสกม.
แล้วก็กรรมการบริหารพักรวมทั้งนางสาววัฒนยา
ซึ่งในการประชุมก็ประเมินว่าในทางนิตินัยเนี่ย
นางสาววัฒนยาไม่เข้าข่ายขาดคุณสมบัติ
แต่ว่าการยกประเด็นดังกล่าวขึ้นมาก็ต้องหวังผลทางการเมืองมากกว่านะครับ
ขณะที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ที่ถูกร้องเรื่องของการถือหุ้นในบริษัทสื่อเนี่ย
เตรียมชี้แจงบ่ายโมงวันนี้
โดยนายธนทรนั้นได้โพสต์เฟซบุ๊กเตรียมนำหลักฐานใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรที่บุรีรัมย์แล้วก็ที่ปทุม
ในช่วงบ่ายของวันที่ แปด มกราคมรวมไปถึงภาพต้นคั่วเช็คสั่งจ่ายค่าโอนหุ้น
ที่ถูกเขียนพาดพิงจากหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคล
ที่มีการเรียงลำดับอย่างถูกต้องไม่มีการทำเช็คย้อนหลัง
แล้วก็เส้นทางทางการเดินทางในวันดังกล่าวไปมอบให้กับกรกตด้วยนะครับ
ทางด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
นำเอกสารหลักฐานไปยื่นกับกกตขอให้ระงับการประกาศผลและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง
ว่าที่สอสอของพักอนาคตใหม่เพราะว่ามีข้อมูลปรากฏว่าเป็นเจ้าของ
หรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน
ซึ่งลักษณะต้องห้ามในการสมัครเป็นสอสอตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามนะครับ
แล้วก็มาตราสี่สิบสองวงเล็บสามเหมือนกันนะครับ
พร้อมกับย้ำว่าเพื่อให้เป็นบรรทัศน์ในการเลือกตั้ง
ของนักการเมืองที่เข้าสู่ระบอบการเมือง
ต้องไม่มีข้อเคลือบแคลงสงสัย
แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อบังคับของกฎหมายอย่างเคร่งครัด
เรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตนั่นเองนะครับ